เดี๋ยวมาทานอะไรที่มันเข้ากับหน้าตาของดิฉันสักนิดหนึ่งนะฮะ

ลาบส้มตำหรือยังไง

ผมจะว่าคุณจะสวยแบบไทยนี่คุณจะพาไประดับอินเตอร์เลยเหรอ
ต้องต้องดูใบหน้าและสีผมของดิฉันในตาสีฟ้าขนาดนี้
พาคุณผู้ชมไปทานเมนูแซนวิชไส้ทะลักกันหน่อยดีกว่า
ปกติแล้วเวลาเราเลือกซื้อแซนวิชเนี่ย
แหมไส้มันหายากเหลือเกินคุณค่ะต้องขุดคุยแหวก
แต่ดูเจ้านี้ค่ะขายอยู่ที่จังหวัดสุราธานี
เพียงชิ้นละสิบบาทเท่านั้น

เทียบให้ดูแบบชัดของเขาที่ไส้ทะลักกับแบบธรรมดา

ค่ะไม่ใช่กินอิ่มจนไส้เราทะลักออกมา

แซนวิชเขาเนี่ยไส้แน่นมากเป็นแซนวิชไส้หมูหยองนะคะ
ดูค่ะคุณผู้ชมค่ะอัดแน่นขนาดนี้นะคะ

เยอะมากเยอะสมคำร่ำลือจริงสำหรับร้านนี้นะคะ

เป็นธุรกิจเล็กในครอบครัวของคุณกันทีหนูรอดวัยสี่สิบเก้าปี
ช่วยกันทำกับภรรยาแล้วก็ลูกสาวด้วยนะคะ
ภายในบ้านเช่าซอยศรีวิชัยยี่สิบหกตำบลมะขามเตี้ย

ซึ่งในแต่ละวันต้องทำแซนวิชหมูหยองส่งให้ลูกค้า
ออเดอร์ทั้งหมดแปดร้อยชิ้นนะคุณ
ต่อวันนะเยอะมากนะคะ
โดยเริ่มทำมาได้เพียงแค่เดือนเสร็จเท่านั้น
แต่ก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีจากลูกค้าส่วนใหญ่
ที่มีการสั่งจองกันผ่านทางโซเชียลค่ะ
ยังมีการช่วยกันเขียนรีวิวถึงแซนวิชไส้ทะลัก
ขายดิบขายดีมากเลยค่ะ
แต่ตอนรับรู้สึกว่าถ้าในทางเฟสทางออนไลน์มันดีครับ
ดีมากเลยเพราะว่าดีมันมันผมส่งไป
ทั่วแล้วจันทบุรีลพบุรีเมืองกาญกรุงเทพ
หาดใหญ่ภูเก็ตกระบี่ส่งหมดแล้ว ส่งทางทางปร้อย
เคสนะครับ แล้วก็มีลูกค้าที่มารับประจำวันละร้อยชิ้นร้อยชิ้นก็มีมารับไปส่งต่อขายต่อช่วยกัน
แล้วก็แบ่งหน้าที่กัน ก็สมมติเอาขนมมาเจ็ดสิบปอนด์
สังเกตดูลูกสาวนั่งข้างขยันมากเลยค่ะ

ทาแซนวิชอย่างเดียวเลยนะคะน่าทานนะคะ
คุณกันทีเนี่ยเขายังบอกด้วยนะคุณผู้ชม
ได้รับการตอบรับจากลูกค้าเพิ่มขึ้นมากอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
จึงมีการวางแผนที่จะขยายการผลิตเพิ่มเติมขึ้นด้วย
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนะถ้าลูกสาวเปิดเทอม
จะมีคนช่วยทำเพิ่มขึ้นยังไงเหมือนกัน
โอ้ก็อาจจะเอาไปทำที่โรงเรียนนี่อะไร
อร่อยมากเห็นแล้วน่าทานจริง

บอกเลยเช้านี้ได้ทานแซนวิชคู่กับกาแฟสักแก้วหนึ่งนะ
ร้อนโอ้ยสดชื่น

หลับครับไม่ตื่นต้องทำอะไรไม่ต้องกินอะไรแล้ว
ชิ้นเดียวก็อิ่มแล้วเพราะว่าไส้เขาแน่นมาก
มาดูราคาขายกันค่ะราคาขายส่งอยู่ที่ชิ้นละแปดบาทเท่านั้นเอง
ส่วนราคาขายปลีกก็สิบบาทอย่างที่บอกไปนะคะ
โดยมีกำไรชิ้นละประมาณสองบาท
เขาบอกว่าแม้กำไรมันจะค่อนข้างน้อยนะ
แต่ขายได้ในปริมาณมากมันก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ
ก็หวังที่จะให้ลูกค้ารับประทานแล้วก็ถูกอกถูกใจ
คุ้มค่ากับราคาที่มันเหมาะสมนั่นเอง
พร้อมกับย้ำอีกด้วยนะคะว่าแม้จะเป็นเพียงธุรกิจเล็ก
แต่ก็ทำให้ครอบครัวมีรายได้แล้วก็มีโอกาส

นี่คือสิ่งสำคัญเป็นการสร้างความรักความสามัคคีกันในครอบครัว
และยังเป็นการสอนลูกให้รู้จักประกอบอาชีพสุจริต
และสร้างความภาคภูมิใจได้อีกด้วย

ได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้เป็นการหารายได้ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งอาชีพ
ที่เสริมสร้างทั้งรายได้ทั้งความสุขในครอบ

ทากันปุ๊บแล้วก็เอามาประกบ ใส่บน
แต่เวลาประกบต้องแบบบีบนะเพราะว่าไส้มันแน่นมาก